และตอนนี้เราอยู่กับวง Season ไฟว์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ซีซั่นไฟว์มาช่วยชาวใต้มาช่วยพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ
นอกจากมาโชว์แล้วยังมีการมาบริจาคด้วย รับบริจาคด้วย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า จริงต้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พวกเราก็รู้สึกเห็นใจนะครับแล้วก็รู้สึก ส่งแรงใจไปช่วยนะครับ
ตอนที่ตอนปีห้าสี่เราน้ำท่วมนะครับทุกภาคส่วนก็ช่วยกันนะครับ
รวมถึงชาวใต้ด้วยตอนนั้นก็ช่วยช่วยพวกเรานะครับ
ต้องบอกว่าภาพที่เราเห็นมันหนักหนามากแต่ว่าเราเชื่อว่า
ขนาดเรายังดูแต่ภาพยังรู้สึกคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ

ก็อยากให้อดทนนะครับต้องต่อสู้นะครับ
ก็ยังไงก็ต้องแบบรักษาตัวให้ให้รอดก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นพวกเรากำลังรีบส่งความช่วยเหลือไปนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนอดทนนะครับไม่ว่าจะเจออะไรนะครับ
อย่ายอมแพ้ครับผม พูดอะไรต่อครับ ไม่รู้
เหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้สร้างความเสียหายทั้งทางด้านทรัพย์สินและจิตใจเป็นอย่างมาก
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
เหล่าศิลปินต่างรวมตัวกันที่บริเวณลานพาร์คพารากอน
เพื่อรวมพลังส่งแรงใจสู่พี่น้องชาวภาคใต้
ซึ่งภายในงานจะมีกล่องรับบริจาคและขายเสื้อ

ให้กับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา
ได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมภาคใต้
ยังมีนักร้องที่มาร่วมกิจกรรมอีกมากมาย
และยังขอส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องภาคใต้อีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งวงที่มาร่วมด้วยช่วยกันชาวภาคใต้นะคะ

รู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

ก็ตอนแรกรู้สึกตกใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวใต้นะครับคือ
แล้วก็รู้สึกว่าต้องการกำลังใจมากยิ่งกว่าคราวที่เราเจอกันอีก
ก็ยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคน

แต่ว่าเหมือนทุกครั้งครับกำลังใจของคนไทยมักจะไวกว่าเสมอ
ถ้าเกิดคนไหนที่แบบมีช่องทางไหนหรือว่าช่วยเหลืออะไร
หรือเล็กน้อยก็ตามมันไม่เล็กน้อยสำหรับคนที่เขาประสบภัยนะครับ

ต่อให้น้ำมาน้ำลดแต่เชื่อว่าน้ำใจคนไทยไม่ไม่ไม่มีเหือดหายแน่นอนครับ

ก็ยังไงขอให้เพื่อนนะครับสู้กันนะครับ
แล้วก็ไม่มีสิ่งใดครับที่จะแข็งแกร่งไปกว่าหัวใจของพวกเราครับ
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะมันร้ายแรงขนาดไหนครับ
แล้วก็พวกเราเองก็จะอยู่เคียงข้างเพื่อนครับ

แล้วก็เร็วนี้เราอาจจะไปเจอกันที่ภาคใต้ด้วยก็ได้ครับ

ในภาวะอุทธกภัยที่หนักหน่วงเช่นนี้
เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยละทิ้งกัน
ซึ่งถึงกิจกรรมนี้จะจบลงไปแล้ว
แต่ยังสามารถบริจาคเงินให้กับสภากาชาติไทย
บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักศรีลม
ชื่อบัญชีสภากาชาติไทยเพื่อภัยพิบัติ
ประเภทบัญชีกระแสรายวัน

และสามารถบริจาคผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์
หัวข้อการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่าง
หรือเดินทางมาบริจาคด้วยตัวเองที่ห้องรับบริจาคเงิน
ตั้งอยู่ที่ตึกอำนวยนรธรรมชั้นสอง
สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาติไทยถนนพระรามสี่

เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ